ตำรวจกองปราบนะคะจับกุมสองสามีภรรยาหลอกผู้เสียหายว่าสามารถพาไปทำงานในต่างประเทศได้แล้วก็เก็บค่าหัวคิวคนละ สองหมื่น บาทค่ะพอถึงเวลาเข้าจริงปรากฏว่าไม่สามารถพาไปทำงานที่ต่างประเทศได้แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติทั้งสองคนเนี่ยนะคะพบว่ามีหมายจับกว่า ยี่สิบ หมายค่ะ ครับ
พลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลการจับกุมนายวสุธนนัทบุตรดีชาวจังหวัดนครราชสีมาและนางสาวธนทรมานะพานิชชาวจังหวัดชัยภูมิค่ะซึ่งเป็นสองสามีภรรยาที่ร่วมกันหลอกลวงผู้เสียหายโดยอ้างว่าจะสามารถจัดหางานแล้วก็พาไปทำงานที่ต่างประเทศได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเมื่อผู้เสียหาย
ครบ และถึงเวลากำหนดวันเดินทางกลับไม่สามารถเดินทางได้ ซึ่งตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม ติดตามจับกุมได้ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยนะคะยอมรับสารภาพว่าร่วมกันเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็กำลังมองหาแรงงานไปทำงานที่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์จำนวน สามสิบ คน โดยเรียกเก็บเงินค่าหัวคิวใน
การเดินทางคนละ สองหมื่น บาท แต่ไม่สามารถเดินทางได้จริง อ้างว่าบริษัทถูกยกเลิกสัญญาจ้างค่ะ ก็เลยไม่มีเงินคืนให้กับผู้เสียหาย มูลค่าความเสียหายครั้งนี้นะคะกว่า หกแสน บาท ก็เลยหลบหนีไป จากการสอบประวัติพบว่านายวสุเนี่ยมีหมายจับ สิบเก้า หมาย
ส่วนนางสาวธนทรมีหมายจับหกหมายค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาร่วมกันจัดหางาน
ให้คนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตและหลอกลวงเอาเงินหรือทรัพย์ผู้อื่น
พร้อมนำตัวส่งตำรวจภูธรบ้านค่ายจังหวัดชายภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป